คือมันมีข่าวลือออกมานะฮะหลังจากที่เขาไปต่อต่อข่าวอะ
มีโอกาสจะชนโลกเนี่ยก็สักประมาณสองพฤศจิกายนหกสาม
บอกว่าโอ้โหเนี่ยถ้าเกิดว่าอุกาบาทจะมาตกที่โลกจะมาชนโลกเนี่ย
คนที่อยู่ในไทยเนี่ยคุณต้องไปหลบในวัดเขาก็บอกไว้หลายวัดนะ
อาจจะเป็นสถานที่ทางพุทธศาสนามีพลังพานุภาพอะไรก็ว่ากันไป

ถูกต้องแล้วที่เพชรบูรณนี้ก็เคยมีคนเจออุกาบาทตกมาแล้วนะ

พอลือกันมาอย่างนั้นเนี่ยบอกว่าอุกาบาทจะตกมาแล้วเนี่ย
ไม่ต้องรอถึงพฤศจิกายนด้วยเดี๋ยวกันยายนเนี่ยจะมาแล้ว ว้า
จะเริ่มส่งสัญญาณตั้งแต่ปลายเดือนสิงหาคม
ถ้าจะหลบภัยต้องไปหลบตามวัดต่าง
ถ้าเอาวัดที่ศักดิ์สิทธิ์เลยคือวัดธรรมยานที่เพชรบูรณ์เนี่ย
วัดธรรมยานบอกโอ้โหไม่เกี่ยวข้องกับข่าวโคมลอยนี้เลยนะฮะ
แล้วเดือดร้อนไปหมดเพราะคนที่ปล่อยข่าวนี้เนี่ย
เอาเบอร์โทรวัดไปเผยแพร่ด้วย โอ้โห
คนโทรมาทั้งวันตีสามยังโทรมาทั้งพระทั้งเนรไม่ต้องจำวัดกันเลย
นี่วัดต้องออกประกาศแบบนี้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ประกาศของวัดเลยนะฮะประกาศจากวัดธรรมยาน
ตามที่มีผู้ประโคมข่าวว่าอุกาบาทจะตกในเดือนกันยายน
แล้วต้องไปหลบตามวัดมาที่วัดธรรมยานเพชรบูรณ์รวมอยู่ด้วยเนี่ย
ทางวัดขอชี้แจงขอยืนยันว่าไม่มีความเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นนะ
แล้วก็ต่อว่าไปเลยว่าคนที่ประกาศที่ปล่อยข่าวนี้เนี่ยโอ้โหเสียมารยาทอย่างยิ่ง
แพร่ข่าวนี้สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นเอาเบอร์โทรวัดไปอ้างอิงโดยไม่ขออนุญาตด้วย
ยามดึกดื่นตีสามเป็นเวลาพระจำวัดยังมีคนโทรมาถามเลย
เพราะฉะนั้นวัดธรรมยานเป็นสถานที่สำหรับผู้มาปฏิบัติหาความสงบ
ไม่ใช่ศูนย์อพยพตามที่กล่าวอ้าง ก็ขอชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกัน
ท่านผู้ชมครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องของอุกาบาทกับจังหวัดเพชรชบูรณ์เนี่ยนะฮะ
เราไปเจอกับคนที่เขาเคยเจออุกาบาทด้วย
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด ปีที่แล้วนะครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์เคยมีอุกาบาตตกมาแล้ว
ห้าสามหก อุกาบาทก้อนนี้นะฮะมาตกในพื้นที่ บ้านของ นายสกุล
ครอบครัวที่นามสกุลรักก้อนนะครับอยู่ที่บ้านร่องดู่ตำบลลานบ่า
อำเภอหล่มศักดิ์นะครับลูกอุกาบาทตกแล้วก็ลึกลงไปในดิน
ประมาณหนึ่งเมตรตอนนั้นกรมทรัพยากรธรณีมาพิสูจน์นะครับ
แล้วยืนยันว่ามันคือก้อนอุกาบาทจริงนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะอุกาบาทตกลงมาจริงครับในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์
เมื่อปีสองห้าสามหกนะฮะรูปร่างเนี่ยฮะ
ความกว้างความหนาความยาวแบบนี้น้ำหนัก สิบหกจุดเจ็ด กิโลกรัม
ค่ะ คนที่ถืออยู่เนี่ยคือนายบุญมารักก้อน อ่า
ปัจจุบันเขาอายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะในภาพที่ถือตรงนี้เนี่ย
ตอนนู้นฮะสามสิบปีที่แล้วอ่ายี่สิบเจ็ดปีที่แล้ว
ตอนนั้นเขาอายุสามสิบปีนะครับเป็นคนเจออุกาบาทตกเป็นคนแรก
เขาเล่ากับเราว่าคืนเกิดเหตุสิบสามมิถุนายนปีสามหก
นี่ปัจจุบันนะฮะเดี๋ยวเอาภาพย่อจอให้ดูหน่อยนี่ฮะ
ปัจจุบันนี้คือลุงบุญมารักก้อนแล้วอายุห้าสิบเจ็ดปี
ย้อนไปยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วตอนนั้นอายุสามสิบ
ถืออุกาบาทอยู่เลยนี่ฮะคนเดียวกันนะครับ
สิบสามมิถุนายนปีสามหกตอนสองทุ่ม ลุงบุญมาบอกว่าตอนนั้นได้ยินเสียงของหนักตกกระทบพื้นเสียงดังมาก
ทีแรกคิดว่าเครื่องบินตกไม่กล้าออกไปดูเลยอะ
จนเช้าถึงออกมาก็ไปเห็นลานสนามย่าหน้าบ้านมีหลุมกว้างประมาณหนึ่งฟุต
แต่ลึกประมาณหนึ่งเมตรเศษ แล้วมันมีลูกอยู่
ก็เอาเสียมเนี่ยไปขุดหลุมเนี่ยให้มันรูกว้างขึ้น แล้วก็อุ้มขึ้นมา หนักมาก ค่ะ
หนักกว่าหินปกติอีก แล้วข่าวตอนนั้นพอเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ
ค่ะ ลุงบุญมาบอกว่ามีคนต่างชาติติดต่อขอซื้อสิบห้าล้านบาท โอ้โห
ติดต่อมาเยอะ แต่ไม่มีใครมาซื้อจริงสักทีนึง
จนถึงวันนี้ผ่านมายี่สิบเจ็ดปี ล่าสุดฮะน้องสาวของลุงบุญมาก็เลยเอาไปประกาศขายนะครับ
ประกาศขายอยู่ที่เยอรมันนะฮะเพราะว่าอยู่ที่นั่นนะครับ
ตั้งราคาไว้ยี่สิบล้านบาท ซึ่งก็ยังขายไม่ได้ นะ ค่ะ
แล้วตั้งแต่ที่มีลูกกาบาทตกจนถึงวันนี้มีชาวบ้านมาขอชมเยอะแยะ
บางคนก็อยากจะมาขอดินแถวนั้นไปไปก็มีบอกเอาไปเป็นมวลสารในการทำพระเครื่องอะไรพวกนี้ก็มี ค่ะ
เป็นว่าลุงเนี่ยเขายังเก็บไว้ยังขายไม่ได้ตอนนี้
ประกาศขายยี่สิบล้านบาท แพงเหมือนกันนะ เราไปสอบถามข้อเท็จจริงจากดรสรันโปษยจินดา
ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ สามประเด็นหลักๆนะคะ ก็คือว่า หนึ่ง
มันจะเกิดขึ้นจริงไหมเรื่องอุกบาทชนโลกครับสองมันขายได้ราคาแพงขนาดนี้จริงหรือเปล่า
แล้วก็สามดูยังไงว่าอุกกาบาตเนี่ยมันของจริงของปลอม เรื่องแรกเนี่ยนะคะ อาจารย์ดรสรันเนี่ยบอกเลยบอกว่า
จริงแล้วเนี่ยไอ้พวกดาวเคราะห์น้อยที่มันแตกตัวเนี่ยในชั้นบรรยากาศในชั้นอวกาศมันมีทุกวันอยู่แล้ว
แต่ที่จะตกลงมาบนโลกเนี่ยโอกาสน้อยมากถ้าเป็นขนาดประมาณหนึ่งเมตรเนี่ยเฉลี่ยปีละครั้ง
ถ้าใหญ่ขนาดสามเมตรขึ้นไปเนี่ยหลายสิบปีอาจจะเกิดขึ้นครั้งหนึ่งแต่อย่างต่างประเทศที่ขนาดใหญ่ๆแบบสิบเมตรห้าสิบเมตรขึ้นไปเนี่ย
ร้อยกว่าปีถึงจะเกิดขึ้นสักครั้งค่ะ ซึ่ง ความเป็นไปได้ที่น่าจะเกิดเขาบอกว่าน่าจะเป็นการเชื่อมโยงข่าวมากกว่า ครับ
ส่วนประเด็นที่สองว่าอุกบาทเหล่านี้เนี่ยมันขายได้ราคาแพงขนาดนั้นจริงหรือเปล่า
อาจารย์บอกอุกบาทมีสองชนิด คืออุกบาทหินกับอุกบาทเหล็ก เหรอฮะ ครับ
แบบหินเนี่ยไม่แพงค่ะไม่กี่พันบาทแล้วแต่ขนาดแต่แบบหินเนี่ยทางขวามือเนี่ยแพงมาก
ถ้าแบบเหล็กจะแพงมาก แพงมากขายกันหลักล้านแต่ทั้งหมดทั้งมวลขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของผู้ซื้อและผู้ขาย
อืมเออซึ่งการตกของอุกบาทเนี่ยไม่สามารถวัดได้ว่าตกในพื้นที่ไหนนะคะครับ
ส่วนเขาบอกเอาแล้วจะดูยังไงว่าอันไหนของจริงไหนของปลอมสังเกตง่ายของจริงเนี่ยอุกาบาตจะมีเหมือนรอยบุบรอยทับรอยยับอะไรแบบนี้
แต่ของปลอมจะเป็นฟองฟองอากาศ ของจริงจะไม่มีฟองค่ะ ใช้กล้องส่องโทรทัศน์เออกล้องจุลทรรศน์เนี่ยส่องดูได้ อะ อืม
สามประเด็นดูเอาไว้แล้วกันนะคะเผื่อใครมีครอบครองหรืออยากจะซื้ออยากจะขาย